ว่าคราวนี้ค่ะเรา up level ไปดูทรงอย่างแบดในเวอร์ชันหนังตะลุงกันบ้าง

วากดูมันใช่เลยจริงนะคะนี่เป็นการแสดงหนังตะลุงสุดสร้างสรรค์ของคณะหนังศักดิ์เสรีศิลป์จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
เป็นแนวคิดของคุณปิยศักดิ์นวลจริงซึ่งเป็นหัวหน้าคณะนะคะ
บอกเลยว่าโอ้โหว้าวตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นกับโชว์นี้จริงค่ะ
คือคุณปิยศักดิ์นี่นะเขานำการแสดงหนังตาลุงแบบโบราณเนี่ย

ก็หวังจะให้คนรุ่นใหม่ดูสนใจนะแล้วเข้าถึงได้มากขึ้น
ก็เลยหยิบยกเพลงที่เป็นกระแสไง
หยิบเพลงที่ทุกคนในประเทศไทยกำลังสนใจอยู่
เอามาประยุกต์กับหนังตะลุง
ดีนะ คือจะได้ทำให้เด็กรุ่นใหม่ได้รู้จักหนังตะลุง ด้วย นะ ถูก เนาะ
แล้วไม่ใช่แค่ท่อนฮิตอย่างเพลงที่เราฟังไปเมื่อสักครู่
มีการเติมท่อนที่แต่งใหม่เป็นภาษาใต้ลงไปด้วย

เออเอ้าคุณผู้ชมถ้าใครอยากจะไปดูนะ
เดี๋ยวจะให้คอนแท็กให้ช่องทางไปดูตอนท้าย
แต่คลิปนี้นะคะถูกโพสต์ไปในโซเชียลมีเดีย
หลายคนโอ้โหมาคอมเมนต์ประทับใจมากมาย
ว่ากันว่าเป็นการผสมผสานของดนตรีเพลงสมัยใหม่

Bad boy เออ ลงตัวมาก

นี่หนังลุงก็เล่นกีต้าได้

หนังศักดิ์เสรีศิลป์หรือว่าเบอร์โทรศัพท์

ดนี่ ได้ ทรงอย่างแบดเลยค่ะชอบจริงๆเลยทรงอย่างแบด ทรงอย่างแบดพี่บ่าวเฮ้ย เออร้องกันทั่วบ้านทั่วเมืองในเวอร์ชันแบบนี้ก็มี